แน่นอนว่าเรื่องของคุณชาดาไทเศษ
หลายคนก็จะต้องอยากจะรู้ว่า
ท่านนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสิน
จะพูดถึงเรื่องนี้ว่าอย่างไรนะคะ
ท่านนายกออกมาพูดถึงกรณีนี้นะคะ
หลังจากที่มีการบุกไปจับลูกเขยของคุณชาดาค่ะ
ซึ่งเป็นมธสองนะคะที่อุทัยธานี
ท่านบอกแบบนี้ว่าตกใจเหมือนกันนะ
หลังจากรู้เรื่องเนี่ยแต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรม
กับผู้ที่ถูกกล่าวหาด้วยยืนยันค่ะว่าเกิดว่าใครทำผิด

ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นญาติพี่น้องของรัฐมนตรีหรือไม่

ท่านบอกแบบนี้คือการที่ออกมาบอกแบบนี้
หลายคนให้ข้อมูลให้เหตุผลว่าอยากให้ลาออก
เพราะคุณชาดาถือเป็นคนดูแลนโยบายการปรับปรามคนมีอิทธิพลเอง
แต่คนในครอบครัวมาทำผิดซะเองนักข่าวก็ถามไป
ท่านนายกก็เลยบอกว่ามันคงยังไม่ต้องไปถึงขนาดนั้น
เพราะเดี๋ยวต้องดูก่อนว่ามีการกระทำผิดจริงหรือไม่

อย่าไปไกลถึงขั้นให้ท่านลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรี
แต่ฟังจากที่คุณอนุทินชาญวิรากูลรองนายกรัฐมนตรี

ไม่ว่าจะเป็นใครก็ต้องจัดการเรื่องนี้

คืออย่างที่บอกว่าคุณอนุทินเนี่ยก็เหมือนกับมีพูดติดตลกว่า
เอ๊ะหรือคุณชาดาอาจจะเป็นคนสั่งจัดการเอง

ค่ะก็มีความพยายามที่จะดำเนินการเรื่องนี้อยู่แล้ว
แล้วก็บอกว่าหรือ คุณอนุทิน จะเป็นคนสั่งให้ปราบ หรือเปล่า มีความพร้อม สำนักงานตำรวจแห่งช
อันนี้ก็ไม่แน่ใจลอง ฟังเสียงท่านนายกค่ะ ท่านเชื่อไหมครับ

แต่ว่าก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทาง ผู้ถูกกล่าวหาด้วยเหมือนกันนะครับ
แต่ว่ายืนยันนะครับว่าถ้าเกิดผิดก็ต้องก็ต้องจัดการไปตามกฎหมาย
ไม่ว่าจะเป็น ญาติพี่น้องของรัฐมนตรีหรืออะไรก็ตามที

นะครับก็ต้องดูด้วยอย่าอย่าไปไกลขนาดนั้นเลย

ว่าคุณชาดาเป็นคนจัดสั่งจัดการหรือเปล่า

เพราะว่ามีประเด็นเรื่องของอิสราเอลด้วยที่กำลังสู้รบกัน
แล้วก็พี่น้องแรงงานไทยก็ยังได้รับผลกระทบอยู่นะครับ
ในขณะที่คุณอนุทินชาญวีรกูลครับรองนายกรัฐมนตรี
แล้วก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
และเป็นหัวหน้าพักภูมิใจไทยครับ
ให้สัมภาษณ์ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
เกี่ยวกับประเด็นของลูกเขยคุณชาดา
ที่ถูกร้องเรียนกล่าวหาว่ามีการเรียกรับเงินผลประโยชน์นะฮะ

คนที่ทำผิดกฎหมายคือตั้งใจที่จะทำผิดกฎหมาย ถ้าทำผิดถ้าทำแล้ว ถ้ายังเซ่ออยู่

เทคโนโลยีสื่อสารไปถึงไหนเห็นไหมพอจับได้
เขาก็ตรวจอะไรอะตรวจโทรศัพท์เลยก็เห็นเลยว่ามีการเชื่อมโยงกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้ายังยังโง่อยู่ยังเซ่ออยู่ก็ก็ก็ต้องโดนนี่ คนโง่ก็เป็นเหยื่อ คือช่วยไม่ได้นะ
คนฉลาดคนฉลาดก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ

ดีแล้วไงว่าไม่มีใครไม่มีใคร อยู่เหนือกฎหมาย
ไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายนะครับ
คุณอนุทินยืนยันนะครับว่าเรื่องนี้ไม่ต้องกำชับอะไร
เพราะถ้าเป็นการทำผิดกฎหมายจริง
คนที่ทำผิดกฎหมายถือว่าตั้งใจทำผิด
และถ้าทำแล้วถูกจับได้
ก็จะต้องว่ากันไปตามพยานหลักฐาน
ดังนั้นข้อมูลหลักฐานถ้าพบการเชื่อมโยงกัน
ก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมายแล้วครับ
คุณอนุทินให้สัมภาษณ์เช้าที่ผ่านมาค่อนข้างจะดุเดือดนะครับ
เมื่อสักครู่นี้ที่ปล่อยเสียงให้ฟังกันเนี่ยนะฮะคือเรา
คุณอนุทินบางช่วงเนี่ยบอกเลยว่าถ้าหากยังโง่ยังเซ่ออยู่
ช่วยไม่ได้ก็ต้องโดนแบบนี้ถูกดำเนินการตามกฎหมาย
โง่ย่อมเป็นเหยื่อของคนฉลาด
ฉลาดก็คือตำรวจคือเจ้าหน้าที่บ้านเมือง
เรื่องนี้พิสูจน์ได้ว่าไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายนั่นเอง
ท่าทีจากหัวหน้าพักภูมิใจไทย
ในขณะที่คุณชาดาหลังจากที่เมื่อสักครู่นี้
สิบกว่านาทีก่อนหน้านี้ออกมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเนี่ย
เจ้าตัวก็ย้ำและยืนยันนะครับว่าให้ลูกเขยเนี่ยลาออกจากตำแหน่ง
ยกเทศมนตรีเทศบาลตำบลตลุกดู่อำเภอทัพทันที่อุทัยธานีแล้ว
ส่วนการต่อสู้ทางคดีก็ว่ากันไป
แล้วก็ทางครอบครัวไม่ได้มีปัญหาอะไร
ยังคงโอบกอดลูกด้วยความรักและอบอุ่นและเดินหน้าต่อไป
และช่วงท้ายคุณชาดาก่อนที่จะจากลานักข่าว
เมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่าเดินไปทักทายกับผู้ชายคนหนึ่ง
ผู้ชายคนนั้นก็คือ สสภูมิใจ ไทยอีกหนึ่งท่านครับผมผมผม เดี๋ยวก่อนนะครับอ่าน อ่านนี้
คุณกรวีปริศนานันทกุลสสอ่างทองพรรคภูมิใจไทยนั่นเองนะฮะ
เดี๋ยวมีความคืบหน้าเรื่องนี้รายงานให้ทราบต่อไปนะครับ ค่ะแม้